นาฬิกาสี่สิบห้านาทีติดตามกันต่อในข่าวเช้าไทยรัฐช่วงนี้มาเริ่มที่เรื่องของความคืบหน้าเหตุระเบิดป่วนกรุงกันหน่อย
ใช่ค่ะหลังจากที่ผบตรเนี่ยก็ลงไปสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นำทีมสืบสวนสอบสวนแถลงเหตุการณ์นี้เลย
มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ก็ได้มีการนำทีมสืบสวนสอบสวน
คดีระเบิดหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครแถลงความคืบหน้าภาพรวมนะคะ
โดยเริ่มต้นเนี่ยพบตรบอกก่อนเลยว่าอยากให้สื่อแล้วก็ประชาชนเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่หน่อย
เรื่องของรายละเอียดที่มันเปิดเผยไม่ได้ตั้งแต่แรกเนี่ย
เพราะว่ามันจะกระทบกับรูปคดีและอาจจะทำให้คนร้ายไหวตัวทันและหลบหนีไปได้
ซึ่งพบตรบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่ถึงสิบชั่วโมงเนี่ย
ตำรวจจับผู้ต้องหาได้ทันทีสองคนนะคะ
ก็คือนายลูไอแซงแงวัยยี่สิบสองปีเขาบอกคนนี้ทำหน้าที่วางระเบิด
ส่วนอีกคนนึงคือนายวิวดันมาหะอายุ ยี่สิบเก้า ปี คนนี้ทำหน้าที่ดูต้นทางและคุ้มกัน
จับได้ที่จุดตรวจปฐมพรจังหวัดชุมพร
เบื้องต้นสองคนนี้โดนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองแล้วก็พยายามฆ่าด้วย
จริงนักข่าวก็อยากรู้เนาะว่าเอ๊ะพอจับได้สองคนแล้วเนี่ย
คือสืบสวนสอบสวนเขาจะว่ายังไงบ้าง
ก็บอกได้แค่ว่าเขาให้การเป็นประโยชน์
แล้วก็บอกได้แค่ว่าเขาอยู่ในระดับปฏิบัติการ
แต่ข้อมูลมากกว่านี้ยังไม่สามารถบอกได้
แต่ทั้งขบวนการเนี่ยมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ดูจากการที่เขาเตรียมชุดมาเปลี่ยนถึงห้าชุดด้วยกันหลังก่อเหตุ
แต่เบื้องต้นดูความเชื่อมโยงระเบิดแต่ละจุดดูแผนการแล้วเนี่ย
มองว่าไม่ได้ประสงค์ถึงแก่ชีวิตค่ะ
แล้วพอตรวจสอบประวัติลึกลงไปนะก็เห็นว่า
เคยมีประวัติร่วมก่อเหตุโจมตีฐานนาวิกโยธินที่นราธิวาสเมื่อปี ห้าหก ด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องการจัดหาและจุดประกอบระเบิด
ก็เป็นไปได้เหมือนกันทั้งจากการนำมาจากภาคใต้

ซึ่งเรื่องนี้สองคนนี้ยังไม่สารภาพถึงผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ
พบตรบอกด้วยนะคะว่าด้วยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะ
เหตุระเบิดที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย
ร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเลยเป็นเรื่องการเมือง
แต่ครั้งนี้มันมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ก็เลยยากหน่อยที่จะรู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการก่อเหตุ

ถ้าเป็นการก่อเหตุของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ยนะ
ไม่เคยมีกลุ่มไหนออกมายอมรับหรือประกาศว่าเป็นคนลงมือเองหรอก
ทีนี้มาดูรูปแบบของระเบิดกันหน่อยนะคะ

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า

ส่วนเหตุไฟไหม้ที่ประตูน้ำสี่จุด
แล้วก็ที่ร้านค้าย่านสยามปฐุมวัน
อันนั้นเป็นระเบิดเพลิงแสวงเครื่องเหมือนกัน
ซึ่งสืบสวนสอบสวนแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกัน ก็เลยแบ่งขบวนการก่อเหตุเป็น สี่ กลุ่มหลัก
คือ หนึ่ง กลุ่มคนกำหนดยุทธศาสตร์สอง กลุ่มคนวางแผนสั่งการกำหนดขั้นตค่ะ
วิธีการปฏิบัติและสรรหาคน สาม กลุ่มคนช่วยเหลือสนับสนุนทั้งก่อนขณะก่อเหตุ

คือกลุ่มผู้ลงมือปฏิบัติการ
อย่างที่บอกว่าควบคุมตัวมาได้จำนวนนึงแล้ว
แต่เปิดเผยรายละเอียดไม่ได้นะคะ

ทราบมาว่าคนร่วมก่อเหตุในขบวนการนี้
น่าจะมีมากกว่าสิบห้าคน
บางคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความไม่สงบ

แรงจูงใจอย่างที่บอกยังเปิดเผยไม่ได้นะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมคือ
เมื่อวานเนี้ยตำรวจเขาก็มีการ

บอกว่าที่พักตรงนี้มันเป็นที่พักของกลุ่มผู้ต้องหาวางระเบิด

เพราะว่าเขาไปดูกล้องวงจรปิดไงปรากฏว่าผู้ต้อง
เข้ามาพักก่อนเกิดเหตุสักอาทิตย์หนึ่ง

ก็นั่งเรือจากตรงนั้นไปที่ประตูน้ำ
แล้วก็ก่อเหตุแล้วก็เรียกแท็กซี่
ไปส่งที่สายใต้ใหม่

เคราะห์ร่วมกับพยานหลักฐานอื่น
แต่มันมีข้อมูลค่ะเจ้าของห้องพักอะ
ให้ข้อมูลนะบอกว่าไอ้ห้องที่ตรวจค้น
เคยเป็นที่พักของกลุ่มผู้ต้องหา

กลุ่มชายชะกันแปลกหน้าเข้ามาพักเนี่ย
จะมีการจับกลุ่มสื่อสารกัน

นะคะ อืมแม่รามคำแหงอีกแล้วเหรอคะ?